สุดยอดน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทยนะฮะ
ติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
มาเจอกับพวกเราสองคนสนุกสนานเฮฮาปาจิงโก เหมือนเดิมเหนื่อย
เอาจริงเหนื่อยเหรอ ค่อยพูดค่อยหายใจ
หายใจลึกหายใจลึกดิฉันรู้ว่าอายุอนามคุณก็ไปเรื่อยแล้ว

สิ้นปีปีหน้าคุณก็แซยิตแล้ว
เดี๋ยวยังไม่ถึงขนาดนั้นเวลามันเดินผ่านไปไว

ถูกต้องแล้วก็ทำอะไรด้วยความไม่ประมาทด้วย
เพราะว่าปีนึงเนี่ยผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะ
เราเจอกันนำเรื่องราวดีมาเสิร์ฟคุณผู้ชมยาวตลอดทั้งปีเลย
และเนี่ยเดือนสุดท้ายแบบนี้ก็มีเรื่องดีๆเด็ดมาฝากเช่นเคยค่ะ
ดวงไม่ต้องทำอะไรก็ถูกก็รวยได้
ฉันบอกคุณผู้ชมเลยนะตรงนี้นะ ถ้าดิฉันว่างนะ ขออนุญาตนะคะ ไปนอน ตอนนี้ขอนอนแป๊บหนึ่ง อะไร เดี๋ยว
คุณไม่ว่างคุณต้อง ไม่ว่างก็จะนอนแล้วล่ะถ้านอนแล้วจะรวยขนาด
งั้นนอนเลยนอนเลยแล้วเขาไม่จ่ายค่าตัวนะ
ตื่น เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเรานอนแล้วเราไม่ถูกเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรเลย
อยากนอนนอนได้ไม่ว่ากันแต่ไว้จ่ายค่าตัวนะ
เดี๋ยวจบรายการนอนเลย แต่ ตอนนี้ยืนก่อนโอเค
คุณผู้ชมเป็นเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงนะ
คือเขาบอกว่าคนเนี่ยมันจะดวงดีเนี่ยมันก็ดวงดีขึ้นมา
ไม่ต้องทำอะไรมันก็ดวงดีอะครับไม่ต้องไปไหว้พระไม่ต้องไปขอเจ้าแม่
ไม่ต้องไปขูดไม่ต้องไปส่องไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปคลำไปรูป
น้องใบตองพูดอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่เผลอเตรียมนอนแล้วเนี่ยน้ำลงน้ำลาย
ฉันว่านอนเนี่ยนอนดูทีวีแล้วหลับไปเลยอะหลายคนก็อยากจะ

เวลาดีแบบนี้จะรีบหลับไปไหนเพราะว่าถ้าใครยังไม่ได้ทานอะไร
หรือว่าอยากจะกินอะไรที่มันเป็นเมนูเส้นแล้วก็
ตลอดกินของเราเดี๋ยวจะพากันไปไปทานก๋วยเตี๋ยวโอ่ง

ไม่ได้มาเป็นโอ่งใหญ่อย่างนี้อย่างเดียวนะ
เขามีอีกหลายเมนูที่เป็นเมนูเด็ดของร้านนี้อยู่ที่จังหวัดนะ

จังหวัดราชบุรี

ไปเมืองราชบุรีก็ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
แล้วดูให้ดีกับรายการนี้ในช่วงนี้ตลอดกิน
เพราะว่าเดี๋ยวจบจากตรงนี้เดี๋ยวจะมีของรางวัลมาแจก

มีกฎกติกามีคำถามให้ตอบกันด้วยแต่ว่าต้องดูให้จบก่อนนะ
ติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth คุณผู้ชมครับ
บรรยากาศยามเช้านี่มันสดชื่นจริงนะ
นี่วันนี้ผมแล้วก็รถคู่ใจของผม
เดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีไปตามหาความอร่อยกัน
ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านที่เรื่องชื่อของจังหวัดราชบุรี

เฮ้ยมีโอ่งด้วยมีอาหารด้วย
มันคืออะไรติดตามได้ในตลอดกินวันนี้ครับ

ร้านที่ผมพาคุณผู้ชมมาติดตามความอร่อยกันนะในวันนี้
เป็นสถานที่ตั้งเขาหาไม่ยากคุณผู้ชมเห็นไหม
เดี๋ยวจะไปติดตามความอร่อยของที่นี่ว่าจะเป็นอย่างไร

เอาล่ะคุณผู้ชมครับอยู่ในร้านแล้วนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรราชบุรี
ตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านนะครับพี่อ้อมสวัสดีครับ

ร้านของเราเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วเอ่ย
ร้านเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะคุณแม่
แต่ว่าย้ายออกมาข้างนอกคือ สาม ปีแล้วค่ะ

เราจะเอาโอ่งเนี่ยมาทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว

ครับ คนที่อื่นมาเนี่ยก็จะนึกถึงเฮ้ยมาราชบุรีต้องแวะก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
ใช่ให้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเรา

คุณผู้ชมถ้ามาทานที่นี่ติดใจอยากจะได้เอาไปใช้ที่บ้านก็ขายด้วย
เล็กเขาก็มีเหมือนกันที่สั่งมาวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
เอ่ย เอ่อเป็นเซตสามห้าเก้าค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับ

บาทใหญ่ที่สุดในร้าน ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเลือกน้ำได้ค่ะ
มีน้ำแดงน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตะโฟไก่ตุ๋นมะละ
อยู่ในเซตได้ค่ะเลือกน้ำได้ ไก่ตุ๋นนี่โอ้โหเห็นบอกว่านิ่มมาก ค่ะ
กินเข้าไปนี่เนื้อ ละลาย เลย เป็นส่วนไหนของไก่ครับ ละลายในปากใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเนื้อหน้าอกนะคะที่เป็นเนื้อนุ่มอะค่ะ
แล้วเราก็จะตุ๋นประมาณสามชั่วโมงอะค่ะ
กากหมูเจียวที่นี่เฮ้ย หอมมากเลยอะ
คนที่เป็นแฟนมันแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะรู้
ควรจะมีกากหมูมาด้วยกากหมูเจียวใช่ไหม ใช่ค่ะ
จะได้เพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติของก๋วยเตี๋ยวของเรานั่นเอง
น้ำลายสอแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ
ชิมก่อนเติม ชิมน้ำซุปก่อน

ร้านนี้แล้วสั่งชุดใหญ่นี้สามร้อย
เก้า คุณจะได้น้ำเข้าไปอีก สี่ ตุ่ม

แล้วก็ตัวหมูตุ๋นที่พี่ตุ๋นบอกว่าสามชั่วโมงกว่าใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเลือกได้สั่งได้ตามใจ
แล้วก็รสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่นี่ถือว่าเข้มข้นมากเลยครับ
จุดสังเกตของทางร้านครับช่วยบอกหน่อย
ก็เอ่อมาทางกรุงเทพนะคะ ครับ
วิ่งมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านบิ๊กซีมานะคะ

วิ่งตรงอย่างเดียวไฟแดงที่หนึ่งไฟแดงที่สอง

เจอเจดีอยู่ขวามือของคนขับนะคะ ครับ
ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ จะมี สาม สาขาแล้วนะคะตอนนี้

สาขาหนึ่งราชบุรีค่ะ สาขาสองนครปฐม

แต่ว่าถ้ามาไม่ถูกหรือว่าอยากจะไปที่สาขาอื่น

ก็โทรมาสอบถามกันได้มีหมายเลขโทรศัพท์ทิ้งไว้ไหมฮะ
มีค่ะ ศูนย์แปดเก้า ค่ะ สองห้าสี่ หกสี่ห้าหก ค่ะ คุณอ้อมค่ะ อ่า

เดี๋ยวทานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปดูโอ่งหน่อย
ไปหาโอ่งเอาไปฝากน้องใบตองในรายการ

มันเหมาะกับเธอบ้างเดี๋ยวลองดูกันนะ
ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณอ้อมมากเลยนะครับ

เอาล่ะสัปดาห์หน้าตลอดกิน
ผมแล้วก็รถคู่ใจของผม อีซูซุ ดีแม็กซ์ ปิกอัพ ดีสุดๆ
จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้ครับ
มีของฝากสบายใจจังเลย
เนี่ยไม่รู้ว่าของฝากที่เป็นโอ่งเนี่ยกับพุงผมอันไหนมันใหญ่กว่ากัน
ดิฉันว่าพุงคุณ พุงคุณใหญ่กว่าองค์แล้วล่ะตอนนี้

คุณตัวใหญ่เอาจริงคุณเคยทด
นี่เอามาฝากนี่ให้คุณผู้ชมดูก่อนความสวยงามของเจ้าโอ่งชิ้นนี้นะครับ

มังกรที่เขาบอกว่าย่อส่วนมาเพื่อเอาไว้ใส่อะไรรู้ไหม

กระดาษทิชชู่จะมาโผล่ตรงรูตรงนี้

เอาไว้ใส่น้ำดื่มชื่นอกชื่นใจครับ

อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ถึงช่วงท้ายของรายการ เราจะเฉลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะจ๊ะ ถูกต้อง
โหวันนี้เยอะมากส่งมาทักทายกันนะคะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วกันใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกัน

สแกนหน้าคุณชนะเนี่ยไม่ได้ของนะคะ
จะได้เป็นเพื่อนกันผ่านทางช่องทางไลน์คุณจะได้ร่วมสนุกกัน

เข้าไปที่ช่องค้นหาแล้วก็กดคำว่าแอดไทยรัฐภาษาอังกฤษที่ขึ้นอยู่ตรง เนี้ย ใช่

ถูกต้องแล้วส่งเข้ามานะคะใครอยากเป็นเจ้าของโอ่งสีเขียวเหนียวซับ
ที่คุณชนะเลือกให้กับมือส่งกันเข้ามาเยอะและที่สำคัญก็ส่งมาบอกด้วยว่า
ถ้าเกิดคุณรวยถูกรางวัลเนี่ยคุณจะทำอะไร
หลายคนบอกว่าไปสร้างวัดสร้างห้องน้ำสร้างโรงเรียน
บางคนก็บอกว่าถ้าถูกจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับทีมงานตลอดข่าว ส่งกัน
ไปหาเหตุผลดีโดนใจกันมาก่อนเพราะว่าช่วงหน้าของกินเด็ดยังไม่หมดค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูงานแต่งที่บ่าวสาวทำเองทุกอย่างเลยนะ
ละสองมือสวยขนาดนี้
เอ้าแล้วเขาใช้งบประมาณเท่าไหร่

แต่ว่าเขาใช้งบไปเท่าไหร่แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจ
ใครอยากลองทำตามติดตามในช่วงหน้า